ที่เป็นประเด็นดราม่าในโลกโซเชียล

เป็นภาพกำแพงดินเก่าแก่ที่วัดชัยเนี่ยค่ะ

คือมันโดนทุบทำลายแล้วดินก็ถูกขุดออกมา
เพื่อที่จะฝังแล้วก็เดินสายเคเบิ้ล

ถึงกับทำลายกำแพงเมืองเก่าเลยเหรอ?
สะเทือนใจอเจ้ามากแล้วก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่เป็นสกัดดินทีละก้อนล่ะ

เออเมื่อเช้านี้ค่ะคุณผู้ชม
นายอรุณศักดิ์กิ่งมณีรองอธิบดีกรมศิลปากร
ผู้อำนวยการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาก็ลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบการดำเนินการขุดวางแนวสายเคเบิ้ล
เพื่อวางระบบไฟฟ้าส่องสว่างที่วัดชัยวัฒนาราม
แล้วชี้แจงประเด็นดราม่าในโลกโซเชียลด้วย
เพราะก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่ที่ทำการขุด
เขาชี้แจงออกมารอบหนึ่งนะในโซเชียลนะฮะ

บอกว่าภาพที่ถูกแชร์กันเนี่ยมันเป็นงานวางระบบไฟส่องสว่างใหม่
แล้วก่อนการดำเนินงานมีการวางแผนแนวสายไฟ
ให้กระทบกับโบราณสถานน้อยที่สุด
จำเป็นต้องวางแนวสายไฟเข้าด้านในโบราณสถาน
แล้วก็มีการตัดสินใจรื้อแนวกำแพงบางส่วนออก
เพื่อที่จะขุดดินวางแนวสายเคเบิ้ล

ถือว่าเป็นกำแพงที่เพิ่งบูรณะมาใหม่อายุประมาณนัก สามถึงสี่ ปี
อันนี้ไม่กระทบกับฐานล่างไม่กระทบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์เดิม
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าถ้าเกิดเสร็จแล้ว
เร่งบูรณะฟื้นฟูให้เร็วที่สุด
และที่กระแสข่าวบอกว่ากรมศิลป์หายไปไหนทำไมไม่มาดูแล

บอกว่าที่หน้างานมีเจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากร
มีนักโบราณคดีดูแลตลอด

ไม่ส่งผลกระทบกับตัวโบราณสถาน

จะทำเรื่องจะชี้แจงรายงานไปยังรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้ทราบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ต่อไป
เพราะว่าเรื่องนี้มะคุเทศเขาเอามาโพสต์เอง
แต่คนที่มาตอบก่อนหน้านี้เป็นนักโบราณคดีปฏิบัติการนะครับ

ออกมาชี้แจงบอกว่ากำแพงนี้เป็นกำแพงใหม่ที่สร้างขึ้นใหม่

แล้วก็บอกว่าขอเถอะคนในโลกโซเชียลเวลารับชมอะไร
ขอให้พิจารณาก่อนขอให้หาคำตอบกันก่อน
ค่ะ แล้วก็รอบนี้รองอธิบดีกรมศิลป์ออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ครับ